คุณเคยเห็นควายที่หล่อที่สุดไหม?

ควายที่หล่อที่สุดในประเทศไทย

ควายที่หล่อที่สุดไม่รู้เหมือนกันหน้าตาเป็นไง
มันคล้ายทางนี้ไหม
ไม่คล้ายน่าจะไม่คล้ายเพราะว่าควายที่หล่อที่สุดเนี่ยนะ
มันหล่อมากเพราะว่าค่าตัวเขาค่าตัวของควายตัวนี้มันแพงกว่าคุณด้วยซ้ำ
จะบอกว่าเจ้าควายตัวนี้มีมูลค่ามากกว่าผมอย่างนั้นเหรอ
หลักล้าน ยอมไหม?

ไปดูกันว่าควายที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะ

แล้วตอนนี้มีคนติดต่อขอซื้อเจ้าลูกควายตัวนี้ไปด้วย
เพราะว่าพ่อมันเนี่ยเป็นควายที่หล่อที่สุดนั่นเอง

ลูกควายตัวนี้นะคะเป็นลูกควายรูปหล่อที่เราพูดถึงกัน

น้องเนี่ยอยู่ในบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทย
ที่ตำบลทัพยายเที่ยงอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก

ที่ว่าหล่อเนี่ยเพราะว่าเจ้าลูกควายตัวนี้นะคะ
เป็นลูกควายไทยที่มีลักษณะดีมาก
ก็คือมีขนสีทอง
น้องเพิ่งคลอดออกมาได้เพียงสิบวันเท่านั้น
แต่ด้วยความหล่อเข้าตากรรมการค่ะ
ทำให้มีลูกค้าที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์

เห็นเจ้าลูกควายตัวนี้แล้ว

มาติดต่อขอซื้อเจ้าลูกควายตัวนี้ในราคาตัวละ
เท่าไหร่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท
เฮ้ยล้านเก้าเหรอ

ตัวเล็กตัวนี้หนึ่งล้านเก้าหมื่น
สร้างประวัติศาสตร์ลูกควายไทยราคาสูงที่สุดในประเทศเลย

เหมือนซื้อควายได้รถคันหนึ่ง
กำลังจะบอกพอกับราคารถเลยนะ
ใช่แล้วแล้วมันไม่ได้มีตัวเดียวนะคะคุณ

ชื่อว่าเจ้าน้องขวัญใจกับเจ้าน้องมหาชน

โอ้โหมูลค่ามหาศาลเป็นหลักล้าน
แบบนี้ต้องพามันมาที่ไทยรัฐทีวี
อ่า ที่ว่า มันตรงกับโซโลแกนของเรา
ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน
ถ้ามหาชนมาชนะจะไปไหนอะ

เขาบอกว่าสำหรับเจ้าลูกควายสองตัวนี้
เป็นลูกควายที่เกิดจากพ่อพันธุ์ตัวเดียวกันนะคะ
ก็คือเจ้าก้าวเจริญ
เจ้าก้าวเจริญตัวนี้เป็นควายไทย
รูปหล่อที่สุดของประเทศไทย

ดูหุ่นมันดิ ดูมันบึกขนาดเนี้ย หล่อที่สุด แล้วคุณรู้ไหมว่าเจ้าก้าวเจริญค่าตัวมันเท่าไหร่

เดี๋ยวนะ ควายตัวนี้ราคา ยี่สิบ ล้าน

แพงกว่ารถหรูบางคันอีกนะ

พอๆกับแลมโบกินี่เลยนะ
คุณซื้อเจ้าก้าวเจริญคุณเหมือนได้ขับแลมโบ
ผมจะบอกให้ผมขออนุญาตพูดยี่ห้อ
ไม่ได้ไม่ได้ เออ ยังถูกกว่าควายตัวเนี้ย
แล้วปัจจุบันราคาควายไทยเนี่ยคุณคือราคาค่อนข้างสูง
แต่ว่าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
อันนี้ต่ำสุดแล้วนะ แต่ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็ตามลักษณะของมัน เข้าใจได้

ซึ่งราคาขายส่วนมากมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ
ของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อด้วย
เขามีการปรับปรุงสายพันธุ์มาเรื่อย

คุณเห็นรูปร่างเขากำยำเขาสวยตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่ไหม
คือราคาสูงที่สุดของควายในฟาร์มนี้ที่เคยขายได้นะ
ไม่รวมเจ้าก้าวเจริญเพราะเขาไม่ขาย เออ
ตัวอื่นตัวดังที่ประกาศขายไปเนี่ย
ราคาขายตัวละหกล้านสามแสนบาท
ที่เคยขายได้มาในฟาร์มแห่งนี้
แล้วนี่คุณดูนี่น้องขวัญใจน้องมหาชน
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของลูกควายไทยที่ตัวเล็ก
อายุมันแค่สิบวันแต่ราคาค่าตัวมันหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทแล้วอะ

ราคาสิบวันหนึ่งล้านคุณ
เกิดมาก็มีมูลค่าเลยเกิดมาก็โอ้โห สุดยอด
ตอนนี้ทางฟาร์มเขาก็ต้องเลี้ยงน้องขวัญใจกับน้องมหาชน
ต่ออีกประมาณ สิบถึงสิบสอง เดือนนะคะ
ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าที่มาติดต่อขอซื้อไป
ไม่ใช่ว่าสิบวันแล้วขายได้เลยนะ

เป็นยังไงคะคุณชนะเจ้าควายตัวนี้มูลค่ามหาศาล
เนี่ยกำลังนับอยู่ว่าค่าตัวเรามันเท่าไหร่
ค่าตัวคุณไม่เท่าไหร่แต่ค่าหนี้คุณเท่านั้น
เอาเรื่องจริงมาพูดอีก
ขอโทษ
อย่างว่าเกิดเป็นคนมีค่าค่าใช้จ่ายหนี้สินเพียบเลย
สินเสียอยู่อีเป็นหนี้ก็ต้องใช้

แต่ยังไงซะเรื่องของควายเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องการอนุรักษ์ ถูกไหม ใช่เป็นเรื่องอนุรักษ์
ความชอบของแต่ละบุคคลอันนี้ก็แล้วแต่ละกัน
ว่าใครจะชื่นชอบแบบไหนใครสนใจก็ไปดูกันได้